ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นประเด็นร้อน
เนี่ยเดินทางไปศึกษาที่ต่างประเทศแต่ก็ไม่วายมีประเด็นให้ต้องออกมาเคลียร์นะคะคุณผู้ชม
โดยมีหญิงสาวคนหนึ่งเอาชื่อของหนุ่มเขื่อนไปปล่อยข่าวว่าที่อดีตนักร้องหนุ่มต้องเดินทางไปยังต่างประเทศ
เพราะว่าได้ขโมยเงินของเธอไปจำนวนห้าแสนบาท
ยังปล่อยข่าวอีกว่าตัวของหนุ่มเขื่อนเนี่ยเอาตัวเขาแลกเพื่อไปหลอกนอนกับคนโน้นทีคนนี้ที
ระหว่างที่ใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศจนเจ้าตัวต้องออกมาโพสต์ร่ายยาวเคลียร์ถึงประเด็นดังกล่าว
ไอจีส่วนตัวแบบละเอียดยิบเลยนะคะ
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐได้รับการเปิดเผยข้อมูลจากคนใกล้ชิดว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเกิดจากหญิงสาวคนนึงที่หนุ่มเขื่อนเคยรู้จักแล้วก็สนิทสนมกันเป็นเวลาสองปี
นำไปปล่อยข่าวลือทำลายชื่อเสียงเหตุผลที่หนุ่มเขื่อนต้องออกมาเคลียร์เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อจิตใจของคุณแม่
แล้วอยากจะถือโอกาสในช่วงปีใหม่นี้ให้คนที่คิดไม่ดีกับเขาได้เปลี่ยนมุมมองทัศนคติใหม่
จะได้มีความสุขในชีวิตนะคะ
อันนี้ก็เป็นการชี้แจงของทางด้านหนุ่มเขื่อนนะคะ
คืออย่างที่ทราบกันว่าหนุ่มเขื่อนได้เดินทางไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ
แล้วหลายคนก็ไม่รู้หรอกว่าเขาไปศึกษาต่อจริงหรือเปล่า
หรืออะไรอย่างไรแต่พอมันมีประเด็นนี้เกิดขึ้น

รีบออกมาเคลียร์ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว
แล้วเราก็ได้รับคำยืนยันจากคนใกล้ชิดด้วย
คือเขื่อนเองเนี่ยเขาจริงทางครอบครัวเนี่ย
ก็ค่อนข้างมีฐานะนะคะแล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวด้วย

ตอนนี้ก็บินไปศึกษาต่อต่างประเทศ
แล้วก็อย่างที่เป็นข่าวทราบเรื่องมานั่นแหละ
ฟังอยู่อยู่เมืองนอกเมืองนาก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน

เคยไปงานเปิดตัวร้านขนมของหนุ่มเขื่อนด้วยเหมือนกันนะคะ
การที่จะไปขโมยเงินจำนวนห้าแสนเนี่ย

แต่ว่าทางหนุ่มเขินเขายืนยันว่าไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นใช่